วงการลูกทุ่งมันยังไม่จบเพียงแค่นี้
มันมีเรื่องมูเตลูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
สำหรับเธอคนนี้เลยกระแตอาสยามค่ะ
อกจากจะสวยแล้วนะเก่งแล้วขยันทำมาหากิน

นะเธอก็ขอพรแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ขอมูเตลูขอทางสว่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้เธอนั้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญเธอนับถือพระแม่กาลี
นี่เขาทำเป็นเหมือนเทวาลัยเลยนะ

กระแตเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าทุกครั้งที่ทำเรื่องใหญ่หรือว่ามีอะไรที่ตัดสินใจยากเนี่ย
เธอจะอธิษฐานจิตค่ะตั้งจิตเลย
ขอทางสว่างจากพระแม่กาลีอยู่เสมอ
แล้วก็ทุกครั้งที่ทำตามพระแม่นะ
กระแตบอกว่าไม่มีครั้งไหนเลยที่ทำพลาดไป
ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันดีมันปังมาโดยตลอด
และในวันนี้ค่ะที่เธอสร้างบ้าน
เธอจึงขอเนรมิตห้องเทวาลัย

แล้วก็อันเชิญพระแม่กาลีแบบนี้

มาตั้งไว้ที่บ้านมาอัญเชิญไว้ที่บ้าน
คือไม่ใช่ห้องพระนะนี่คือเป็นแบบซุ้มใหญ่ประตงประตู
ฟังชื่อแล้วน่ากลัวใช่ไหมพระแม่กาลีแต่ว่าโดย
เขาบอกว่าพระแม่กาลีช่วยในเรื่องของการขจัดปัดเป่า
อันที่เป็นพยันอันตรายทั้งปวงมารร้ายทั้งหลาย
ที่เป็นอุปสรรคในการงานและชีวิตเราออกไปให้หมด
แม่กาลีเขาจะมีแบบว่ารูปร่างลักษณะน่าดูเกรงขา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่ดีมันจะกลัว
คุณผู้ชมกระแตใช้เงินสร้างห้องเทวาลัยทั้งหมดเนี่ยสิบห้าล้าน
โอ้โหจวดพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โหจริงเลย แล้วก็สั่ง สั่งปั้นองค์พระแม่กาลีจากประเทศอินเดีย
ขนาดสูงเนี่ยเท่าตัวคนเลยแล้วก็เป็นปลางที่หาไม่ได้ในประเทศไทย
คุณจะไม่เคยเห็นปลางนี้ที่ไหนมาก่อน
เรียกว่าท่านให้มาเท่าไหร่กระแตขอใช้โอกาสนี้คืนให้ท่านแบบสะสมสมบารมีไปเลยก็แล้วกัน

ห้องนี้ก็เหมือนเป็นนิมิตเหมือนเป็นสวงสวรรค์ให้ท่านได้ประทับอยู่
เข้าไปมันคือสวรรค์จริงมันสวยมาก
ท่านก็มาใน ปางนั่ง สวยสง่าแล้วนั่งแบบแต่มีความเท่อะ
มีความบารมีฉันก็เลยไปเสิร์ชดูมันไม่มีเลย
แต่ไปเจออยู่ปางนึงเป็นปางที่แต่เห็นเลยแล้วเนี่ยพูดแล้วขนลุก
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูจะเอาปางนี้แหละมีหัวใจพระแม่มาจากอินเดียอยู่แล้ว
หัวใจพระแม่นี่คือมันเป็นตัวหลักเลยที่ปั้นองค์อะไรก็ตามต้องเขาต้องใส่ลงไป
คือห้องพระแต่จะต้องทำพิธีอยู่แล้วซึ่งจัดไปเลย๓วัน๓คืนทำไทยพุทธด้วยทำฮินดูด้วย
ปั้นมาจากอินเดียขนาดนี้ดูห้องซะก่อน สิบห้า ล้านนี่ ไม่เกินจริงนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากเห็นองค์จริงนะ ว่าเป็นไงเนาะ เชอรี่เนาะ อะ ค่ะ